หนุ่มกันนพัฒน์กันบ้างอันนี้ก็นะเหมือนกัน
กันนพัฒน์นะจ๊ะต้องบอกว่าเป็นลูกกระตันยูนะคะ
เมื่อปีห้าเจ็ดสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่หลังใหญ่หลังโต
เป็นสิบล้านไปแล้วคราวนี้ขอกลับบ้านเกิดกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อประมาณปีห้าเจ็ดนู้นย้อนให้ฟังก่อนแล้วกัน
ทุบกระปุกไปกว่าสิบล้านบาทนะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่
ย่านประเวทกรุงเทพมหานครค่ะ

ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดนี่แหละได้เลิกดี สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีเมื่อวานนี้
ทำพิธียกเสาเอกค่ะแล้วก็เจ้าตัวก็ไม่พลาดนะ
ที่จะอัพรูปลงไอจีให้แฟนคลับได้ร่วมชื่นชมยินดีกันด้วย

วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีเป็นเลิกดีที่เจ้าตัวและครอบครัว
ได้ทำการยกเสาเอกของบ้านหลังใหม่ค่ะ
ที่การเองเนี่ยตั้งใจอยากจะปลูกบ้านหลังนี้
กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของตัวเองด้วย
ขอให้บ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่สิ่งดีเข้ามาเนอะ
ปอนเซอร์ท่านไหนสนใจสนับสนุน
ข้าวของเครื่องใช้เตรียมตัวเลยนะจ๊ะ
อ้อนแม่ยกด้วย นะจ๊ะก็มีแฟนๆเข้า อ้อนแม่ยก
ร่วมแสดงความยินดีพร้อมกับชื่นชมในความเก่งแล้วก็ความกระตันยูของหนุ่มกันแบบล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ